ทางด้านของสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศก็แสดงความมั่นใจนะคะ ว่าปรากฏการณ์ที่คนไทยทั่วประเทศแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะทำให้ทุกคนยึดมั่นแล้วก็เดินตามรอยพระราชดำรัสที่พระองค์ทรงได้ตั้งวางรากฐานเอาไว้ค่ะ
นายคำนูณสิทธิสมานสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศระบุว่า มีความรู้สึกเสียใจไม่ต่างจากคนไทยทั้งประเทศ
แต่เชื่อว่าจากปรากฏการณ์หลายวันที่ผ่านมา มั่นใจได้ว่าคนไทยทุกคนจะสืบสานพระราชปณิธาน
และสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสร้างรากฐานไว้
พร้อมระบุว่าส่วนตัวได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ โดยเฉพาะความพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
เช่นเดียวกับการทำงานทางการเมืองมาตลอดเกือบสิบปี
เพราะพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพในทางรัฐธรรมนูญอย่างยิ่ง
และเคร่งครัดในการบำเพ็ญปฏิบัติพระองค์ ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทรงมีพระราชปรารภแก้ปัญหาวิกฤตบ้านเมืองในหลายเหตุการณ์
ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เมื่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย
เป็นพระราชปรารภเป็นข้อสังเกตรวมสามประการด้วยกันแล้วก็ ไม่ทรงเห็นด้วยกับบทบัญญัติในมาตรานี้นะครับเพราะว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยต้องมาเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ
ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติในยุคนั้นแล้วก็รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยก็สนองพระราชปารภนะครับ
เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยจึงได้มีการแก้ไขด่วนใน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
ในประเด็นนี้ที่ให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา
ขณะที่นายชวลิตวิชยสุทธิ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ส่งข้อความขออโหสิกรรมต่อบุคคลที่เขาอาจได้เคยล่วงเกินทั้งที่โดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม
หลังจากตั้งใจจะอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม